ดนะคะ เพราะว่ารัศมีแขเขาพูดเองคุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดเนี่ยขอสลัดคราบสาวเปรี้ยวนะคะ
มาเฉิดฉาย อยู่ในเมือง กรุงไปเป็นสาวบ้านทุ่งอยู่ที่ท้องนาซะเลยนะจ๊ะและนี่ก็คือลุคใหม่ของรัศมีแขนั่นเอง แย่งซีนทุกสะกด
กับการรับบทเป็นชาวบ้านนะคะซึ่งคอสตูมของเขานั้นก็มาแบบเรียบง่ายเลยค่ะ
เสื้อเชิดสีเรียบนะคะกับกางเกงยีนตัวโคร่งแหมดูแล้วดูท่าเต้นเขาซะก่อน
เหมือนลุงข้างบ้านเลยนะ ที่แบบว่าสนุกมาจากงานบ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้

เออเต้นอย่างเดียวมันยังไม่ไทยบ้านไทยบ้านยังไม่พอ
ก็เลยปั่นจักรยานกลางท้องทุ่งนากันไปเลยค่ะ
เรียกว่าได้ฟิลแบบท้องนาบ้านทุ่งชื่นชมธรรมชาติแบบนี้

เอาล่ะด้วยความลุคนี้ของรัศมีแขมาทรงพ่อใหญ่พ่อกำนันผูกผ้าขาวม้าใส่หมวกชาวนาแบบนี้
อ้าวคุณเหมือนไหมคุณว่าเหมือนใคร เจ้าของปลาร้าไหมอะแซ่บไหมอะ
แล้วใช่ไหม พี่ไมค์พี่ลมพรใช่หรือเปล่าเนี่ย
เอาเหมือนเลยอะ โคบเหรอ?

นะคะดีอะเราไม่ได้พูดเองนะแฟนคลับนั่นแหละตัวดีค่ะเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลย

เราก็มองรัศมีแขเป็นพี่ไมค์ตลอดเลย

เอาจริงทีมงานบางทีขึ้นรูปเลือกรูปอะ
เออยังมีสับสนว่าเอ๊ะยังไงพี่ไมค์หรือว่ารัศมีแข

ไปอยู่กับธรรมชาติแล้วมันสบายตาสบายใจ
แล้วก็แบบทำตัวตามสบายไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะ
คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวดีแบบนี้อย่างที่พี่แจ๊คกำลังจะนำเสนอเลย
บอกเลยว่าไม่ต้องแต่งไม่ต้องเติมอะไรเยอะ
ธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละดีสุด